คุณผู้ชมมาข่าวนี้กันต่อม่วนซื่นกันต่อเลยนะคะ
กับอ้ายหม่ำพี่หม่ำนะคะโอ้โหเป็นทุกอย่างแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นมาหมดค่ะ
ล่าสุดเป็นประธานสโมสรฟุตบอลอ๋อเหมือนกับนี้
บ้านเกิดอาหม่ำใช่ไหมคะ นอกจากจะพูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟแล้วนะคะ อีกหนึ่งคนที่เราต้องนึกถึงแน่นอนค่ะอ้ายหม่ำจกมกของเรานี่แหละค่ะ ที่สำคัญอ้ายหม่ำของเรานะคะทำงานในวงการบันเทิงอย่างที่บอกไปเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอย่างนะคะ เป็นทั้งนักแสดงกำกับหนัง อืมค่ะ
นี่เลยค่ะเป็นประธานเป็นรองประธานสโมสรยะโสธร เอฟซี

เห็นแบบนี้ไอหม่ำเขาชอบเล่นกีฬามากนะคะ
งานนี้นะคะก็เดินทางมาร่วมแถลงข่าวโครงการหนึ่งใจให้นักกีฬาค่ะ
ซึ่งทางอ้ายหม่ำนะคะก็เปิดใจบอกว่า
ส่วนตัวที่อายชื่นชอบการเล่นกีฬา
ขอขอภาษาไทยขอภาษาไทยขอขอไทยขอไทย
ก็คืออ้ายแกอยากแบบพัฒนาศักยภาพและขับเคลื่อน
ทางการกีฬาให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดยะโสธร
เทียบเท่ามาตรฐานในระดับสากลค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
เอ็มลูกสาวพี่หม่ำเนี่ยเขาตั้งใจจะเตอร์ไพรส์คุณพ่อ
โดยการสร้างสถานการณ์ว่ามีผู้หญิงมาโวยวายข้างห้องค่ะ
ทำเอาพี่หม่ำตกใจเลยค่ะคุณผู้ชม

พิธีกรรายการชิงร้อยชิงล้านไม่เจอกัน

มันเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ มาพอดีค่ะ

ขนาดทำละครเรื่องแรกยังเกี่ยวกับจังหวัดยะโสธรเลย

ฉันจองไว้แล้วแล้วมาถ่ายอะไรกันน่ะเรียกผู้จัดการมาสิ
พอดีเขาเปิดออกมาต้องรีบยกมือไหว้เขาอะ

เอา เอาล่ะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่าเห็นเมื่อสักครู่นึกเห็นนึกว่า
ตัวเอง เป็นพี่ตั๊ก ไว้อยู่แล้วทำไม แมวหมาเหรอ

เออนะคะพี่ตายก็จะสวยอยู่เนาะ